ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะฮะก็โพสต์ภาพชายชาวโคราช
เมายานะครับต่อยตำรวจฮะ
ใจถึงขนาดต่อยตำรวจบนโรงพักแตกสามเข็มตำรวจนะครับ
คือมีคนวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าก็เนี่ยตำรวจอะ
ไม่ยอมใส่มือกุญแจใส่กุญแจมือผู้ต้องหาไง
มันก็เลยแบบนี้คุณผู้ชมคิดว่ามันเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับ
คลิปนี้นะครับผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเอามาโพสต์เอาไว้
แล้วก็ระบุว่าชกตำรวจเย็บสามเข็มที่เกิดเหตุอยู่ที่สถานีตำรวจภูทรขามทะเลสอ
จังหวัดนครราชศรีมา ขณะที่ตำรวจเนี่ยนำตัวผู้ต้องหามาที่โรงพักนะครับ
แต่ว่าไม่ใส่กุญแจมือและไม่มีสิบเวรคุมตัว
ผู้ต้องหาลุกมาทำร้ายเจ้าพนักงานขณะสอบปากคำ
พนักงานสอบสวนได้รับบาดเจ็บเย็บสามเข็ม
หลังจากโพสต์ถูกแชร์ออกไปนะครับมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
บอกว่าตำรวจประมาทไม่ยอมใส่กุญแจมือผู้ต้องหา
ทีมข่าวต้องพิสูจน์ข้อได้จริงครับโทรศัพท์ไปสอบถามพลตำรวจตรีไพศาลลือสมบูรณ์
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามนะครับในฐานะโฆษกตำรวจภูธรภาคสาม
ท่านชี้แจงแบบนี้คุณผู้ชม บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่สภ.ขามทะเลสอ
เมื่อเย็นวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาร้อยตำรวจเอกประพันธ์บัวศรีท่านเป็นรองสารวัตรสอบสวนนะ
ถูกผู้ต้องหาต่อยที่หน้าผากจนได้รับบาดเจ็บนะ
ส่วนผู้ต้องหาที่ก่อเหตุคือนายจักรพงศ์นรารักษ์นะครับ
ผู้ต้องหาในคดีวางเพลิงเผาทรัพย์บุกรุกเคหาสถานในเวลากลางคืน

หลังจากตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนแล้วนะครับ
แล้วก็เอาตัวกลับมาที่โรงพักเพื่อสอบสวน

ผู้ต้องหาเนี่ยเมายาอยู่ครับ
เมายาอยู่ปรากฏว่าเขารูดมือออกจากกุญแจมือคุณวรพร
สะดอกกุญแจมือได้ไหมอย่างนี้เรียกสะดอกกุญแจมือได้ไหม

มือคงเล็กรูดออกมาปั๊บนะฮะ
แล้วก็ใช้ไอ้มือข้างที่มีกุญแจมือน่ะต่อยหน้าตำรวจมันก็แตกสิครับ

หาเนี่ยสะบัดกุญแจมือ หลุดจากหลุดจากมือหลุดจากมือ นะครับ ด้านซ้ายหลุดออกมานะครับด้านซ้ายหลุดออกมา
ทีนี้ก็ใช้มือด้านขวาเนี่ยต่อยไปที่ร้อยเวร
ร้อยเวรก็ระงับเหตุนะครับ เข้าไป กอดรัด
ขณะนั้นก็มี สิบเวรนะครับแล้วก็พนักงานวิทยุวิ่งเข้ามาช่วย
ก็ในสามารถก็สามารถควบคุมตัว นายจักรพงศ์หรือผู้ต้องหานี้ได้
ต่อยตำรวจแตกเย็บสามเข็มแบบนี้
คุณผู้ชมอยากรู้ไหมครับคุณวรพรอยากรู้ไหม

ก็ผมต่อยมั่วผมไม่รู้หรอกว่าคนนั้นน่ะเป็นตำรวจ คือโดนสอบแล้วมันเครียดอะคือเมายาด้วยคุณผู้ชมเรื่อง
ก็เลยก่อเหตุขึ้นพนักงานสอบสวนนะครับควบคุมตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดศรีคิ้วนะครับแล้วก็เพิ่มไปอีกหนึ่งข้อหา
ทำร้ายเจ้าพนักงานอีกหนึ่งกระทงครับ